คุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่าที่เขาบอกว่านางงามเนี่ยชอบแอ๊บชอบ fake บ้าง
พอได้เห็นตัวตนของพวกเธอจริงๆแล้วเป็นยังไง
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่การตัดสินของผู้ชมทางบ้านกันละกันนะครับ
และที่สำคัญเก่งกันทุกคนครับ
นอกเหนือจากการที่ต้องมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามแล้ว
บุคลิกภาพที่สง่างามนี่เป็นสิ่งสำคัญครับ
และอะไรล่ะครับที่จะทำให้บุคลิกภาพของเธอนั้นเนี่ยโดดเด่นและดียิ่งขึ้น
และกิจกรรมนี้แหละครับยังมีความสำคัญต่อพวกเธอ
เพราะเธอต้องเอาไปใช้ปฏิบัติภารกิจในการแข่งขันสัปดาห์สุดท้ายนี้ด้วย
ส่วนจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันครับ
น้อยคนจะรู้ว่าพื้นฐานการเต้นคือหนึ่งในหลักการสร้างบุคลิกที่โดดเด่น
เมื่อต้องนำเสนอตัวเองบนเวที การจัดระเบียบร่างกาย
และการลงจังหวะการเดิน คือเสน่ห์ปรุงแต่งที่ต้องถูกสร้างอย่างเป็นระบบ
มันคือการเต้นที่ไม่มีรูปแบบ

คือเต้นธรรมดาประกอบจังหวะเพลงนี่ก็แทบจะแบบว่าห่างไกลเรามาก
และนี่เป็นแบบไม่ใช่จังหวะธรรมดานะ

คือเราไม่รู้จังหวะของอะไรทั้งสิ้น

มันเร็วจนเราจับจังหวะจับอะไรไม่ถูกเลย

ทำให้เขารู้จักร่างกายของตัวเอง

แล้วข้อที่สามคือสร้างความมั่นใจ
พอเราเต้นเป็น
เรารู้ว่าตัวเองขยับได้

เวลาจะไปอยู่ต่อหน้าใคร
เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ประมาท

ถ้าหนูพูดหนูจะไม่รู้

เพราะเขาบอกว่าต้องเสร็จ

หนูตั้งแต่เข้ามาเนี่ย
ได้ คนไหนฟัง
ตัวเองเปล่า มันเกี่ยวเนื่องกับการที่หนูขึ้นเวที
อะ เขาพูดภาษาไทยเหรอ

เป๊ะต้องคิวมากเวลาหนูออกเวลาหนูออกเนี่ยเปลี่ยนชุดเดินเปลี่ยนชุดเดินเวลา blocking อะ
ถ้าหนูฟังดนตรีไม่เป็น หนู blocking ไม่เป็น หนูเดินงงงงงๆไปอย่างเงี้ย

มันก็เหมือนเราไปโชว์โง่ให้เขาดูอะ

ถ้าใครไม่พอใจเดี๋ยวออกห้องไปเลยนะคะประตูอยู่ตรงนี้

คือแต่ละคนพอไม่เคยได้มาเรียนอะไรอย่างนี้
ก็จะมีแบบอาจจะมีคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ย

เราต้องฟังคนอื่นเขาด้วยไงคะ
ไม่ใช่ว่าแบบไปถึงไปคุยคุยคุยพอถึงเวลาทำไม่ได้อย่างเงี้ย มันมัน

เฮ้ยมัน มันต้องเต้นเหรอ
แล้วการประกวดนางงามทำไมมันต้องเต้น

ในการทำภารกิจสุดท้ายของการแข่งขัน

ครับผมวันนี้เราก็ตั้งใจกันมากนะครับ
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้สาวๆเจอกันครับ

ต้องรบกวนสาวๆเนี่ยช่วยสอนด้วยละครับ

สาวงามของเราทุกคนนี่ไม่ได้มีแต่ความสวยจริงๆ
ยังมีความไม่เป๊ะเวอร์อยู่

เวลาเหลือน้อยลงทุกทีแล้ว
นั่นก็หมายความว่ากิจกรรมของเราเนี่ย

แล้วก็ทวีความยากมากยิ่งขึ้น
นั่นก็เพราะว่านี่คือบททดสอบนะครับว่า
จะได้ดูว่าสาวงามของเราเนี่ย

สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในวันนี้คืออะไรครับ

นอกจากสติในการจำบทแล้วเราก็ต้อง

อืม โบนัสนะจ๊ะ อารมณ์เป็นสิ่งสำคัญ ค่ะ
ก็ใช้ความตั้งใจจริงเลยค่ะ

ใช้ศาสตร์การแสดงละครของพี่ธัญญาค่ะ

perfect แล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ

ค่ะ นอกจากความจำที่ดีแล้วนะคะ อืม

พี่พีเคคงต้องบอกว่าซ้อมซ้อมซ้อม

เพราะว่ากิจกรรมสุดท้ายของเราเนี่ย
คนต้องบอกว่ามันโหดแล้วก็หนักหน่วงมาก
คุณต้องเอาความรู้ทั้งหมดที่คุณได้เรียนมา
เอามาใช้กับมันอย่างแน่นอนเลยนะครับ

เพราะว่าเราต้องการที่จะพิสูจน์นะครับว่า

บูมและอ้อนแอนจะพลาดโอกาสนี้

คุณยังมีโอกาสกลับเข้ามาอยู่ในแถวกับเพื่อนๆได้

รายการของเรามาตลอดอย่าลืมนะครับว่า
นี่คือการแข่งขันสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ

แล้วเรามีนัดกันใหม่นะครับในคืนพรุ่งนี้

สวัสดีค่ะ
ตอนเต้นนะคะรำคาญคนหนึ่งค่ะ
พูดอยู่นั่นภาษาอังกฤษอะบ่นอยู่นั่นแหละ

หนูพูดได้ตั้งแต่เกิดหนูยังไม่พยายามขนาดนั้นเลยค่ะ
ไม่ต้องแบบ fake ขนาดนั้นก็ได้

ฟังรู้เรื่องแค่ถามใหม่เฉยๆ

ไม่ต้องมาแปลหรอกว่าครูพูดอย่างนี้ทำอย่างนี้

พูดได้แต่เกิดไม่ต้องพยายาม
ค่ะ ไม่มีอะไรจะพูดละ

คือมากองในแต่ละวันนี่คือแบบ
ตื่นเช้ามานี่คือหน้าเป็นอย่างนี้หรือเปล่า

ก็ต้องดูกันนะคะว่า มันใช่ตัวตนของเขาจริงๆหรือเปล่า

แล้วบางคนที่แบบแอ๊บแอ๊บใส

ร้ายกว่าที่คุณคิดค่ะ

เข้าใจ เนื้อหา ของเพลงหรือเปล่า ไม่ เข้าใจ ไม่
แต่สิ่งที่พี่ ไม่ปลื้มเธอที่สุดคือ
การทำไปแล้วหัวเราะไป

ไม่เคยที่จะไม่ตั้งใจ
ในการประกวดครั้งนี้หนูตั้งใจที่จะมา

แล้วเวลาคุณลงไปเกลือกกลิ้งอยู่กับพื้น
แล้วพอขึ้นมาคุณพยายามจะจัดชุดให้เข้าที่เพื่อ
บอกตรงนั้นเนี่ยดูแล้วโมโห

เธอเห็นไหมฉันเข้าไปอยู่ในนั้นฉันหลับเลย มันจะอ้วก ร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นไปชมการประกวด Miss International สองพันสิบหก ที่ญี่ปุ่น ฟรี เพียงถ่ายคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน
มันจะอ้วก
International Thailand เพราะเธอ ส่งคลิปวิดีโอที่คุณคิดว่าเลิศที่สุดมาที่อีเมล miss inter สองพันสิบหก at gmail dot com โดยทางรายการจะคัดเลือกคลิปที่ดีที่สุดจำนวน ยี่สิบ คลิป
และตัดสินหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว

ต้องสายการบินไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์

ขอพูดแค่ว่าแบบ เออ ก็แอป

ถ้าแอปแตกขึ้นมาแล้วมันจะโป๊ะ มันมีคำพูดหนึ่งที่พี่เนยเคยพูดไว้ใช่ไหมคะว่าถ้าเข้า
มาที่กองประกวดแล้วอะเออเราควรจะมี คือเพื่อนก็สำคัญ บูมไม่ใช่คนที่แบบว่า เออจะมา ประจบ มาสอพอบูมเป็นคนที่คบใครก็คบด้วยความ
เราไม่ใช่คนที่แบบไปแดะแดะแดะแดะแดะแล้วก็แบบ
เพื่อให้คนอื่นชอบเรารักเรา เราเป็นตัวเรา
บูมคิดว่าความจริงใจของบูมและก็นิสัยดีของบูมอะ
มันทำให้คนอะรับรู้ได้ว่าเราเป็นคนยังไง ที่ฉันไม่ได้ไม่ใช่ อืมรู้รู้มันเป็นเกมของมันเรียลลิตี้
ใครจะทำอะไรก็ได้เขาไม่มีผลกับแพน
หล่อมาก อะไรอย่างเงี้ย เชียร์เขาแล้วว่าเป็นเกย์

ร้องไห้ออกมาได้ แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้